เพราะว่ากีฬาก็มีความสำคัญเหมือนกัน

ที่สำคัญแต้มกลับมาห่างการท่าเรืออีกแล้วนะครับ
ว่าท่าเรือพลาดในเกมเมื่อวานครับ
ดูฟอร์มของชมบุรีก่อนครับบุกไปเยือนราชนาวี
นัดที่ยี่สิบแล้วนะครับ หลังจบเกมนี้เหลือแค่หกนัดเท่านั้นนะครับ
จะรู้แล้วครับว่าใครเป็นแชมป์แต่ปีนี้ค่อนข้างเข้มข้นนะครับ

ก่อนแข่งนี่ชมบุรีนำท่าเรือแค่แต้มเดียวครับ
ก็เล่นกดดันอยู่ช่วงหนึ่งครับแต่สุดท้ายได้ประตูนะครับ

ยิงฉลับเล่นราชนาวีเข้าไปแต่ว่าบอลก็เข้ากรอบอยู่ดี

จากสุภวุฒิเถื่อนกลางครับพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีม
ลูกที่สิบแปดของเจ้าอาร์มด้วยนะครับ
แล้วก็ สามศูนย์ จากณัฐวุฒิศรีหรั่งไพโรจน์ครับ
คนจ่ายคืออภิวัตรแจ่มเจริญดึงจังหวะดีครับ
สับเข้าในแล้วก็ดึงออกนอกอีกครั้งหนึ่งของเจษฎาชูเดช
แล้วก็ตบเข้าในให้กับทางวิบูสนะเปี่ยมสวัสดิ

แล้วก่อนจบพีเด็ดแรกเพียงแค่นาทีเดียวพลาดครับ

แต่ว่าเจษฎาจับบอลพลาดแล้วนัทพลสุธิโรธ
ชกบอลเข้าไปยิง สี่หนึ่ง ครับ

บูเวฟบุกแล้วก็ได้ประตูนำต่อเนื่องครับ
เป็นห้าต่อหนึ่งนาทียี่สิบหกจากณัฐวุฒิศรีรังไพโรจน์นะครับ

เสาแรกในประกบกันไม่ดีนะครับจากลูกเตะมุมของราชนาวีนะครับ
บลูเวฟก็ได้ประตูเลยครับแล้วก็หนีห่างครับ
ต่อหนึ่งจิตวัตรทำชิ่งกับนูเนส
แล้วก็เจ็ดต่อหนึ่งครับอีกสองนาที

จากนั้นครับวรการนุชละออมายิงฟรีคิกฉลับกำแพงครับ
ให้ราชนาวีไล่มาสองต่อเจ็ดแต่ว่าไม่ทันครับ
เกมสูสีแต่ว่าความเด็ดขาดอยู่ที่ชนบุรีนะครับ
ทำให้สามแต้มเป็นของทีมจ่าฝูงครับ
เก็บเพิ่มเป็นห้าสิบคะแนนนำจ่าฝูงต่อไปอย่างเหนียวแน่น
แล้วก็มาลุ้นคู่ที่สองนะครับที่แข่งขันทีหลังก็คือการท่าเรือก็ลุ้นให้ท่าเรือพลาดนะครับ
รอยต่อคะแนนก็จะเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่นำอยู่แค่แต้มเดียวนะครับ ครับ
ไปดูเกมของการท่าเรือครับเจอกับนครราชศรีมาเดอร์มอร์วีวัน
ทีมอันดับสุดท้ายท่าเรือเป็นรองจ่าฝูง
ซึ่งดูแล้วเนี่ยนะครับท่าเรือก่อนแข่งคนก็คิดว่าเก็บสามคะแนนแน่
แต่สุดท้ายครับโดนทางเจ้าบ้านนำก่อนถึงสองครั้งสองคราจากรายอันโกเมสแล้วก็บูโนฟาคัญญา
ส่วนท่าเรือนะครับตีเสมอได้จากวิวัฒน์ไทยเจริญแล้วก็ชวัฒน์แจ่มกระจ่างครับ
จบเกมเสมอเฉยเลยครับคู่นี้ สอง สอง ก็ทำให้ทางโคราชนะครับทีมซุปเปอร์แคทเนี่ยมี แปด แต้ม
อยู่อันดับสุดท้ายตามเดิมนะครับต้องลุ้นหนีตกชั้นอย่างหนักในหกเกมที่เหลือ
ขณะที่การท่าเรือนะครับมีสี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับเก็บได้แค่แต้มเดียวตามหลัง บูเวฟนะครับ
ชลบุรีสามแต้มครับ ใช่ครับส่วนผลอีกคู่หนึ่งครับ ก็ห่างไปอีกนะ
สมุทรสาครชนะเกษมบัณฑิตไปห้าต่อหนึ่งนะครับตารางคะแนนเดี๋ยวเราเน้นย้ำกันหน่อยนะครับ
ผ่าน ยี่สิบ เกม รอยต่อ สาม แต้ม ก็ยังสู้กันสนุกนะครับ ยังมีโอกาสพลิกผันกันได้อยู่แล้วนะครับครับ
ห่างจากชนบุรีถึงสิบคะแนนด้วยกันนะครับ